ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ใครหลายคนค่ะ
ลงคิวไปแล้วเรียบร้อยสำหรับการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ผู้สูงอายุผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงต่างนะคะ
ก็คือคนที่มีโรคประจำตัวโรคเบาหวานโรคความดันสูง
แต่ทีนี้มีการหวนกลับมาคิดใหม่จะฉีดดีไหมอะ
คือในใจอยากถอนคิวแล้วล่ะเอาจริงตั้งแต่ได้ยินข่าวที่บอกว่ามีบุคลากร
ทางการแพทย์หกรายที่จังหวัดระยองมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนซิโนแวค
แบบเหมือนเหมือนลักษณะคล้ายคล้ายนะคือเป็นอำมพลึก เออ มันชาชาไปอะ
เรื่องนี้เนี่ยมีการออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องจริง
เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนจริงแต่แต่แต่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
แต่ว่านอกจากหกรายนี้แล้วเนี่ยอีกสามแสนรายที่ฉีดไป
ไม่มีใครมีผลข้างเคียงนี้นะเพราะฉะนั้นฉีดต่อได้
เขาบอกแบบนั้นนะคะค่ะอืมเป็นคำแถลงจากแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบูลกิจค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะออกมาบอกว่า
มีการสอบสวนโรคแล้วสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหกรายนี้
คือมีอาการทางระบบประสาทจริงแต่ คุณหมอบอกว่าเป็นอาการชั่วคราวนะคะ
หายภายในหนึ่งถึงสามวัน
บางรายมีอาการคล้ายกับโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรก
ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ยอมรับเลยนะคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการได้รับวัคซีนจริง
เพราะว่ามีขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนแค่ห้าถึงสิบนาทีเอง
ในช่วงที่นั่งรอคือหลังจากฉีดวัคซีน
เขาจะต้องนั่งรอดูอาการมันออกเลยอะ

โดยหลังเกิดเหตุการณ์นะคะอันดับแรกเนี่ย
ก็มีการตรวจสอบคุณภาพวัคซีนทันที
ก็ไม่พบว่ามีความผิดปกติอะไร
แต่ว่าเขาบอกว่าวัคซีนล็อตนี้ถูกกระจายใช้ทั่วประเทศแล้วนะคะ

มีคนได้รับวัคซีนล็อตนี้ไปแล้วมากกว่า สามแสนราย

มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ระยองหกรายนี้เป็นหกรายแรก
คณะกรรมการก็เลยลงความเห็นว่า
ยังคงสามารถใช้วัคซีนล็อตนี้ต่อไปได้
เพราะมีประโยชน์มากกว่าอาการข้างเคียงชั่วคราว
ก็ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่าอาการที่พบเจอเนี่ย
ถือเป็นการพบครั้งแรกเลยนะของวัคซีนซิโนแวค
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีประเทศไหน
เจออาการไม่พึงประสงค์แบบนี้มาก่อน
ซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตก็จะไปสอบสวน
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องที่มาอีกครั้งว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ต้องอธิบายกับคนที่ฉีดเข็มแรกแล้วได้รับ

แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีความมั่นใจแล้วเนี่ย
อาจจะเปลี่ยนยี่ห้อก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลนะครับซึ่ง
จากการฉีดวัคซีนซิโนแวคทั้งหกรายนะคะ
ก็มีช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ปี
รายไม่ได้มีโรคประจำตัวด้วยซ้ำ
แล้วก็ไม่มีประวัติแพ้ยาด้วย
ซึ่งอาการหลังฉีดวัคซีนค่ะอาการเขาเป็นแบบนี้
ชาที่บริเวณแขนซ้ายก็คือข้างที่ใช้ฉีดวัคซีน
บางรายมีมุมปากตกเลยนะคะ
พูดไม่ชัดโอ้โหอาการนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงทีนี้มีรายนึงค่ะค่อนข้างหนักเลยคือ
ชาปลายเท้าชาที่ปาก
ลิ้นแข็งสมองสั่งการช้า
ฝ้าคล้ายควันขาวบังทั้งสองข้าง

อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
เป็นคนแรกเลยที่ออกมาเปิดเผยเรื่องผลข้างเคียง
บุคลากรทางการแพทย์หกรายนี้จากการฉีดวัคซีน
ช่วงบ่ายค่ะคุณหมอก็โพสต์ภาพตัวเองเข้ารับการฉีดวัคซีน
แล้วก็เขียนบอกว่าวัคซีนเป็นของจำเป็นมาก

โดยเรื่องที่เกิดปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่วัคซีนทั้งหมด
น่าจะเป็นเฉพาะบางล็อตเท่านั้น

คุณหมอก็ออกมาบอกแบบนี้แต่เป็นคนแรกนะที่ออกมาบอกว่า
บอกตอนเช้าตอนบ่ายตัวเองไปฉีด
คือ ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจแหละนะคะ

ที่ศูนย์กีฬาบางกอกอารีน่าเขตหนองจอก
หรือโรงพยาบาลเอราวันสองค่ะ
เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สี่ของกรุงเทพนะคะ
จุดนี้รองรับผู้ป่วยได้สี่ร้อยเตียง
จากไปตรวจเยี่ยมแล้วกำชับค่ะ
กำชับให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งกระจายวัคซีน

และประชาชนในทุกจังหวัดที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว

นอกจากลงพื้นที่ไปดูโรงพยาบาลสนามแล้ว
บอกว่าก็ให้จัดหาวัคซีนเพิ่มเติมได้เลยนะ สามสิบห้า ล้านโดสเนี่ยนะคะ
เรื่องของการจัดหาวัคซีนนอกจากนายกรัฐมนตรีได้พูดแล้วเนี่ยนะคะ
คือเนื้อหาเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีที่ได้พูดออกไปเนี่ยก็คือ
ตอนนี้การนำเข้าวัคซีนเนี่ย
จากที่เรานำเข้าซีโนแวคและแอสตราเซเนกาแล้ว
หลังจากนี้ไปนะคะพิจารณาออกมาแล้วว่าจะนำเข้าเพิ่ม
ก็คือไฟเซอร์ไฟเซอร์ที่ใช้ในอิสราเอลนะคะ
คาดว่าสั่งแล้วจะเข้ามาในประเทศไทยช่วงกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นปี
ใช้เวลาหกเดือนด้วยกันนะคะตอนนี้นอกจากภาครัฐเองนะคะ
ได้ประสานเอกชนด้วยนะคะในการที่จะแบ่งเบาภาระของภาครัฐ
ในการนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่านายกไฟเขียวเลยตอนนี้เต็มที่เลยจาก
หาซื้อวัคซีนให้กับประชาชนโดยให้ครอบคลุมประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้มีการเจรจาค่ะมีงบพร้อมจัดซื้อแต่ติดเงื่อนไขเรื่องเวลาจัดส่งวันพรุ่งนี้เองกระทรวงนัดเจรจาตัวแทนผู้ผลิตวัคซีน สองถึงสาม บริษัทนะคะว่าจะเข้ามาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ค่ะ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้นะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รายแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย
และผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากประเทศต่างประเทศน้อยมากค่ะ
ถ้าเทียบกับติดเชื้อในประเทศสี่รายเท่านั้นเองใช่ค่ะ
ยอดป่วยสะสมตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพตอนนี้ยอดเสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบศพแล้วค่ะ
จะสังเกตว่ามียอดผู้เสียชีวิตทุกวันนะช่วงนี้นะคะ ใช่ค่ะ